มีคนเขาขับรถไปบนถนน
ไปเจอแก๊งวัยรุ่นเนี่ยขี่จักร
ยานยนต์ไล่ฟันกัน ค่ะ
ไล่ฟันกันแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจุดจบของแก๊งนี้กวนนี้ที่ไล่ฟันกันเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยท่านผู้ชม

ตามเสียงพูดในคลิปเลยอะค่ะ ใช่
คงไม่ต้องบรรยายซ้ำ อุ้ยเลยนึกว่าพี่หนุ่มกัญชัย
เดือดร้อนคนอื่นเขาไปอีก คือไอ้คันที่ไปชนท้ายรถเมย์เนี่ย
เงื้อดาบจะฟันคู่อรินะฮะ ที่ขี่ตามประกบไล่กันมาเนี่ย ค่ะ
ไม่ทันมองว่าข้างหน้ารถเมย์ อืม จังหวะตรงเนี้ย
นี่บอกว่าแล้ว เดือดร้อนคนอื่นเข้าไปอีก
ดีนะรถคันหลังไม่แบบโอ้โหไม่มีตามมาแล้วเหยียบซ้ำเข้าไปอะ ค่ะ
คือถ้าเหยียบซ้ำเข้าไปนี่ถึงตายได้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับหลายคนบอกเห็นคลิปนี้แล้ว
ไม่รู้จะทำความรู้สึกยังไงดี นี่อันนี้กล้องหลังรถเมย์นะฮะ
ดูฮะ จะไปฟันเขา แล้วคันนู้นหูยนิดเดียวเห็นไหม โอ้โห
เกือบไปแล้ว กระบะตามมาข้างหลังน่ะ
เนี่ยประกบกันไหมนี่จะไปฟันเขา โอ้โห จะสงสารดีไหม
เป็นห่วงดีไหม หรือจะรู้สึกยังไงกับเขาดี เนี่ย ชน นั่นน่ะสิ
ยังไงดีโอ้แต่มันทำให้เห็นเลยว่าพวกนี้นี่ไม่
ไม่เกรงกลัวอะไรเลย ไม่กลัวอะไรเลยแล้วนี่ฮะ ค่ะ
พากันขึ้นรถแล้วก็ขี่ไปกันต่อ ไม่รู้ไล่ตีกันไปถึงไหนต่อนะครับ
ผู้ชมครับแต่ตรงนี้เนี่ยแต่ละฝั่งเนี่ยมากัน
ฝั่งละสองคันค่ะคันหนึ่งก็สองคนสามคน
หมวกกันน็อกมีดดาบเนี่ยไล่ฟันกันกลางถนน
แถวเลยห้างฟิลเจอร์พาร์ครังสิตมาหน่อยฮะ
ถนนพะหนโยธินตรงนี้นะครับ รถเมย์ที่ถูกชนท้ายเข้าไปเป็น
ปอสายยี่สิบเก้านะครับ มีกล้องหลังรถเมื่อสักครู่นี้ด้วย
วันนี้เราไปคุยกับพนักงานขับรถปอสายยี่สิบเก้านะฮะ
ก็คือลุงจำรัฐนะ นี่ลุงจำรัฐอายุหกสิบห้าปีแล้ว
ท่านผู้ชมรอฟังนะฮะลุงแกบอกว่าลุงนี่ซวยเลยนะ
ซวยคือรถเนี่ยถูกชนท้ายแล้วพังเสียหายไง
ขับรถมายี่สิบปีไม่เคยเจอแบบนี้ตอนนั้นลุงเพิ่งจอดรถ
ส่งผู้โดยสารแล้วขับออกมาจากป้าย ก็ขับออกมาได้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร
คุณเขียนมาสอน เสียงดังโครมหลังรถจอดรถลงไปดู
โอ้โหไอ้พวกนี้ขี่หนีไปแล้ว ค่ะ
ลุงแกบอกทีแรกก็ตั้งใจจะไปดูคือจะไปช่วยด้วยนะ
กลัวว่าจะเจ็บหนักหรือเปล่าพรุ่งนี้ขึ้นมาเนี่ยขี่จักรยานยนต์หนีไปแล้ว
ทีนี้ท้ายรถเนี่ยถูกคู่กรณีชนแล้วหลบหนีแบบนี้เนี่ย
ถ้าตามไม่ได้เนี่ยใครจะรับผิดชอบ
คือถ้าตามระเบียบของอู่รถตรงนี้ฮะลุงแกบอกว่าลุงแกต้องรับผิดชอบนะฮะ

นี่ฮะ ถ้าหาคู่กรณีไม่ได้ตามไม่ได้เนี่ยลุงแกต้องรับผิดชอบนะครับ
ตามปกตินะ เสียงดังตั้มอะไรวะมองดูจกข้างเห็นรถมันกิ้งล้มมาอีกอีกสองสามคันอะ มันถือมีดดาบ
มันก็ตกใจเลยนะครับ
เครื่องมือทำมาหากินของผมหน่อย
มันเป็นเหมือนเครื่องมือทำมากินของผมแล้วเนี่ย
แล้วเจ้านายก็ต้องหักเงินผม

อยากให้คุณลุงต้องเดือดร้อนโดนหักเงินต้องให้ตำรวจตามให้เจอได้ไหมคะ

ตอนนี้เขาประเมินกันเนี่ยเก้าพันบาท

เป็นอะไหล่ชิ้นส่วนตรงท้ายรถนะฮะ
ชิ้นละสี่พันห้าสองชิ้นที่มันแตกพังเสียหายเนี่ยเก้าพันบาท

คือทาง อู่รถเนี่ยเขาบอกว่ามันก็เป็นไปตามกฎของบริษัทอะ
คือลุงอย่าลืมไปแจ้งความนะใช่ต้องเอานะไอ้พวกนี้ต้องเอาให้แบบต้องให้มันเด็ดให้รู้สึกเข็ดหลาบบ้างอะ

ให้ตำรวจตามตัวมาเลยลุงจะแบบ
จะมาซวยเดือดร้อนต้องมาจ่ายเงินเองมันไม่ใช่เรื่องเลยอะ

วินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนี้นะครับบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยเห็นขี่จักรยานยนต์ไล่กันมาสี่คัน
มากันแบบโอ้โหฮึกเหิมด้วยนะ ร้องตะโกนแบบ ไล่ฟันกันนะ
ในมือก็ถือมีดมีดเนี่ยยาวเลยฮะสุดท้ายเนี่ยชนท้ายรถเมย์จนได้
เสียงดังเว้ยอะไรประมาณนี้ฮะผมก็เลยเนี่ยไป
แงะไปก็เห็นมีดฟันพอดีเลยพอฟันอย่างเงี้ยฟันปุ๊บยังไงมาลุงก็เห็นพอดี
รถก็ไปรับตามันก็ไปล้มอยู่ตรงนู้นไปรับตาตรงนี้พุ่มไม้มันอยู่
นี่ครับทุกผู้ชมครับรถเมคันนี้นะครับถ้าหาคู่กรณีไม่ได้
ตามจับไม่ได้ตามกฎของบริษัท
ด้วยการหักเงินเดือนเป็นค่าซ่อมรถ
ประเมินความเสียหายตอนนี้ก็คือ เก้าพัน บาท
ค่ะหวังว่าตำรวจจะจับได้นะคะ
หวังว่าแบบนั้นนะคะช่วยตามเรื่องให้ด้วย